ตลอดตลาด
รับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้นะคะ
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกับเรากันแล้ว

มีการปรับลดลงยังไงกันบ้างค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของผักกาดขาวกันก่อนนะคะ
กาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบบาท
ผักชีไทยปรับราคาลงมานิดหน่อยนะคะ
อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคะ
แล้วก็พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทค่ะ
ตามมาด้วยราคาของเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทต่อฟองค่ะ
สำหรับราคาสินค้าในสัปดาห์นี้

ส่วนในวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าของเราในตลาดจะเป็นยังไง
เดี๋ยวมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดจ้า